ดูคลิปคลิปหนึ่งสงสารแล้วก็เห็นใจคุณผู้หญิงคนนี้บ้าง

คุณผู้ชมไลฟ์สดนะคะร้องไห้ไลฟ์สดไปร้องไห้ไป

ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะช่วยยังไงด้วย
ผู้ชมได้แต่เห็นใจนะคะเห็นไหมเธอบอกว่า

ที่สุดแล้วเนี่ยตอนไฟสงบลงรู้ไหมคะว่ากี่หลัง

โอ้โหมันลามมาดิ มันลามค่ะ
ลักษณะเป็นบ้านปลูกติดกัน

ใช่ต้องใช้คำว่าระดมรถดับเพลิงมาทั้งหมดห้าคันนะคะ
เป็นรถดับเพลิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะมาช่วยกันแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงได้แต่ไลฟ์สดแล้วก็ร้องไห้ขอความช่วยเหลือนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านม่วงกาชัง
ในพื้นที่ตำบลสวาสตร์อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยะโสธรนะคะ
บ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
คาดว่าต้นเพลิงเนี่ยน่าจะมาจากชั้นบนของบ้านที่เป็นบ้านบ้านไม้

ใช่ค่ะประเด็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นบ้านไม้สภาพเก่าแล้วเป็นบ้านเช่า
คนที่ไปเช่าเนี่ยคือคนงานก่อสร้าง
ก็เลยคาดกันว่าเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูระบบไฟมานานแล้วหรือเปล่า

อาจจะเป็นเพราะว่าไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่านะครับ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานจากตำรวจนะคะ

โอ้นี่เขายังพยายามเข้าไปในบ้านอยู่นะ
ใช่ค่ะก็เป็นห่วงบ้านเข้าใจเลยนะคะ
แต่ว่าทางที่ดีที่สุดคือวิ่งหนีตายออกมาก่อน
บอกให้คุณผู้ชมสบายใจตั้งแต่ต้นข่าวเลยนะคะ
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย โล่งอกนะคะโล่งอกคุณผู้ชมทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ใช้เวลาในการดับเพลิงนานกว่าสองชั่วโมงนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
ให้อยู่ในวงจำกัด ไม่ใช่หม้อสนิทนะ ให้อยู่ในวงจำกัดค่ะ ครับ
คุณผู้ชมดูสิคะนี่คือสภาพหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะ

นี่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงไป
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วก็เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

สภาพอากาศเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่บ้านเราเนี่ย